ในช่วงเวลาเช้ามืดตามเวลาในประเทศไทยนะคะ เกิดเหตุกราดยิงขึ้นค่ะ
ในสนามบินอาตาเติร์กในนครอิสตันบูลของประเทศตุรกี
เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะเป็นเหตุการณ์กราดยิงแล้วก็เหตุระเบิดฆ่าตัวตายนะคะ
หลายครั้งค่ะในบริเวณของสนามบินแห่งนี้
และทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สามสิบหก คน บาดเจ็บมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะคะ
ซึ่งผู้นำของตุรกีก็เชื่อว่ากลุ่มไอซิสอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์นาทีที่ผู้คนกำลังวิ่งหนีกันอย่างแตกตื่นนะคะ
ภายในสนามบินหลังจากที่คนร้ายได้ใช้อาวุธปืน
กราดยิงภายในอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศที่สนามบินอาตาเติร์กในนครอิสตันบูล
หลังจากนั้นค่ะตำรวจรักษาความปลอดภัยของสนามบิน
ตัดสินใจยิงคนร้ายเพียงไม่กี่วินาทีก่อนที่คนร้ายจะจุดชนวนระเบิดฆ่าตัวตาย
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบหก คน บาดเจ็บเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะคะ
โดยทางการตุรกีระบุว่าผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บส่วนใหญ่เป็นชาวตุรกี
แต่มีชาวต่างชาติรวมอยู่ด้วย
นายบิลานี ยิลดิริมนะคะซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของตุรกีเปิดเผยว่าทีมสืบสวนด้านความมั่นคงของตุรกี
พบประเด็นที่มีความเชื่อมโยงว่ากลุ่มไอซิสอยู่เบื้องหลังเหตุระเบิดครั้งนี้ค่ะ
อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้เองนะคะกลุ่มไอซิสก็ยังไม่ได้ออกมายืนยันว่าเป็นผู้ลงมือ
ตำรวจตุรกีเปิดเผยรายละเอียดว่าเหตุระเบิดสองครั้งแรกนะคะเกิดขึ้นภายในอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศ
ส่วนอีกหนึ่งครั้งเกิดขึ้นบริเวณลานจอดรถ อย่างไรก็ตามกำลังมีการสืบสวนหลักฐานอย่างละเอียด
ขณะที่โฆษกสนามบินเปิดเผยว่าตอนนี้ได้กลับมาเปิดให้บริการตามปกติแล้วนะคะ ทั้งเที่ยวบินขาเข้าและขาออกค่ะ
หลายปีที่ผ่านมาสนามบินอาตาเติร์กตกเป็นที่หมายปองในการก่อเหตุนะคะ
ส่วนระบบความปลอดภัยมีการใช้เครื่องเอ็กซเรย์บริเวณทางเข้าอาคารผู้โดยสารและมีการตรวจยานพาหนะที่จะเข้าไปในบริเวณอาคาร
ทางด้านกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐยกระดับการเตือนภัยพลเมืองที่จะเดินทางไปตุรกีให้ระวังการไปยังที่สาธารณะโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยว